ตอนนี้เขาบอกว่าต้องเร่งเบี่ยงเส้นทางน้ำที่ไหลมาจากดอยตุง

จะได้เป็นการเปิดทางให้หน่วยซิลที่อยู่ด้านใน
ดำน้ำแล้วก็เดินทางเข้าไปถึงจุดหมายให้ได้เร็วที่สุด

เพื่อจะเป็นอีกช่องทางที่จะค้นหาผู้สูญหาย

พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์พร้อมกัน
กับคุณทัศนัยโค้ทองรายงานมาจากในพื้นที่ค่ะ
ครับคุณสืบสกุลคุณอรัชพรคุณผู้ชมครับ

ที่ฝนเนี่ยหยุดตกลงไปแล้ว
หลังจากเมื่อเช้าเป็นการตกลงมาหนักที่สุดในรอบห้าวันที่ผ่านมา
เราเริ่มเห็นแสงแดดมาบ้าง
นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทีมงานต้องการจะเห็น
เพราะว่ามันทำให้เรานั้นทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น

เพราะว่าขึ้นไปลาดตะเวนมาสามวันแล้ว
เพื่อจะต้องการหาปล่องหาโพรง
ในการโรยตัวลงไปอีกหนึ่งช่องทาง

ท่านนรงศักดิ์โอสธนากรเองนะฮะ
ได้มีการออกมาแถลงข่าวครับ
หลังจากที่มีการไปร่วมประชุมทีมงาน
ของหน่วยงานที่ร่วมปฏิบัติการกู้ภัย
ในวันนี้ในการค้นหาผู้สูญหายทั้ง สิบสาม คน

เมื่อเช้าเนี่ยเป็นการประชุมติดตามการทำงานของแต่ละฝ่ายครับ
ที่ทำงานร่วมกันตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมา
และก็ยังคงยืนยันนะครับว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน
ยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องตามเดิม
แต่ก็ยอมรับอยู่นะครับว่าการทำงานเริ่มยากขึ้น

เหตุผลก็เพราะว่าฝนนั้นตกลงมาติดต่อกันหลายชั่วโมงทีเดียวครับ

นั้นแม้ว่าทุกฝ่ายพยายามจะสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
ได้มีการถอนกำลังตามที่เป็นข่าวออกไปยังคงอยู่ในถ้ำเป็นชุดที่สามแล้วครับ
ซึ่งจากที่ได้รับรายงานออกมาจากในถ้ำทราบว่าหน่วยซิลนั้นรายงานมาบอกว่าน้ำข้างในมีความขุ่นพอสมควร
การดำเข้าไปต้องคลำทางตอนนี้คลำทางใกล้ถึงจุดที่เรียกว่าพัทยาบีชแล้ว
แต่ว่าข้างในเนี่ยน้ำสูงกว่าห้าเมตรคุณผู้ชมทำให้หน่วยซิลต้องมีการถอยออกมาก่อน
หยุดก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นการประเมินสถานการณ์บริเวณหน้าถ้ำว่าน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร
จุดไหนน้ำแรงอาจจะมีการถอยออกมาก่อนนะฮะแต่ว่ามีการมาร์คจุดเอาไว้แล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการที่จะดำน้ำเข้าไปถึงจุดที่เป็นจุดเป้าหมาย
ช่วงนี้ไปฟังเสียงของท่านผู้ว่ากันหน่อยครับ เมื่อคืนนี้เราพยายามสูบน้ำเต็มที่นะครับ
น้ำก็ยังเอ่อขึ้นมาแสดงว่าน้ำฝนที่ เข้าไปในถ้ำ
กับระบบสูบที่เราสูบออกมาเรายังสู้กันไม่ได้นะครับเรายังสู้ปริมาณน้ำฝนไม่ได้
เดี๋ยววันนี้ต้องทำมากขึ้นกว่าเดิมวันนี้หน่วยประดาน้ำก็เป็นชุดที่สามนะครับ
ที่เข้าไป ดำเนินการเพื่อจะเจาะให้ได้ที่เราทำพยายามทำมาตลอดต่อเนื่องก็คือ
พยายามปิดกั้นไม่ให้น้ำเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นเราได้ไปปิดกั้นน้ำส่วนที่มาจากดอยตุง
ส่วนที่มาจากผาหมีจากสถานการณ์เนี่ยมันมีช่องทางอยู่แค่สองทางที่จะช่วยน้องๆเขาได้
คือออกทางช่องใดช่องหนึ่งข้างบนหรือไม่ก็ต้องสูบน้ำออกให้หมดนะครับ
เราพยายามเต็มที่ฮะ นอกเหนือจากที่เราต้องให้กำลังใจหน่วยซิลที่ลงไป
อยู่บนเขาสามวันแล้วเป็นชุดลาดตระเวนทางเท้า

ก็เป็นการพบทั้งหมดสามปล่องครับ
หลังจากเมื่อวานก็ไปเจอสองปล่อง
ป่องแรกเป็นจุดที่เข้าไปสำรวจแล้ว
เป็นปล่องตันไม่สามารถจะเข้าไปต่อได้
แต่ว่าปล่องที่สามคาดว่าจะเป็นปล่องที่เข้าใกล้
จุดที่จะพบทั้ง สิบสาม คนมากที่สุด

แล้วก็เตรียมพร้อมในการโรยตัวลงไปสำรวจในปล่อง
ว่ามีช่องทางไหนสามารถเอาผู้สูญหายออกมาได้บ้าง
เมืองต้นก็ยังมีลมแรงอยู่เป็นอุปสรรค
ยังไม่สามารถโรยตัวลงไปได้ก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
นอกจากนี้ก็จะมีการดำเนินการปิดกั้นทางน้ำที่ไหลมาจากดอยตุงแล้วก็ดอยผาหมีนะครับ
ซึ่งป้องกันไม่ให้น้ำไหลมาสมทบที่ถ้ำแห่งนี้
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการรายงานความคืบหน้ากลับมาที่กองอำนวยการกันทุกชั่วโมง

พร้อมยืนยันได้ว่าช่องทางที่สามารถช่วยเหลือผู้สูญหายตอนนี้เนี่ย

ก็คือปล่องบนเขาแล้วก็เรื่องของการสูบน้ำในถ้ำ

ซึ่งทั้งสองทางนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ

เรื่องของการดำน้ำเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาครับ
ซึ่งเขาเนี่ยชำนาญในการดำน้ำในถ้ำจะมาถึงหกโมงเย็นของวันนี้
มาช่วยในการดำน้ำร่วมปฏิบัติการค้นหา
ทั้ง สิบสาม ชีวิตที่รอคอยพวกเราอยู่นะครับ

รวมทั้งชาวบ้านที่เชียงบรายเนี่ย
ก็มีการนิมนต์ครูบาหรือว่าเป็นพระสงฆ์

ไปร่วมกันทำพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เพื่อขอให้เปิดทางให้ทั้งสิบสามคนนั้น

ซึ่งพวกเขาทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน

ให้กับผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีครับ

ท่านผบทบเดินทางมาถึงที่กองอำนวยการแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว

จะมีการปรับแผนเพิ่มเติมในการดำเนินการ
ค้นหาผู้สูญหายต่อไปอย่างไร
แล้วก็คาดหวังว่าวันนี้น่าจะมีข่าวดีให้ทุกคนนั้นได้ติดตามกัน
ติดตามกันต่อกับทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ทัศนัยโค้ดทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องแล้วก็เมื่อเช้าตกหนักที่สุด
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วจุดนี้แหละเวลานี้แหละที่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
ในการที่เราจะสามารถทำงานกันอย่างเต็มกำลัง
เพื่อที่จะให้หน่วยซิลสามารถเข้าไปถึงตัวของเด็กได้